ช่วงแรกนี้ดูความคืบหน้านะคะรวมทั้งสรุปประเด็นเกิดขึ้น
กับนักธุรกิจของไทยที่เดินทางไปดูงานเกี่ยวกับการลงทุนชิ้นส่วนอากาศยานในสาธารณรัฐเช็กนะคะ
ก็คือเป็นการขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะดูบริเวณโรงงาน
แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้นและทำให้เสียชีวิตยกลำนะคะ
มีผู้โดยสารทั้งหมด สี่ คน แต่มีคนไทย สาม คนเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมา
ถ้านับเวลาตามท้องถิ่นที่สาธารณรัฐเช็คนะคะ
ข่าวนี้เกิดจากการรายงานข่าวต่างประเทศ
ซึ่งมีการรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดเหตุเป็นเฮลิคอปเตอร์
เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนโลหะและพลาสติก
สำหรับอุตสาหกรรมอากาศยาน
คนขับชื่อว่านายโบฮูมิลดูเบค
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งไปด้วยกันมีเพิ่มเติมอีกสามคน
รายชื่อเป็นดังนี้นะคะนายชนะทิพย์สุรชัยสิทธิกุล
เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย
นางสาวจันพิมพ์สรุตานนท์

เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของบริษัท
ทั้งหมดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
โดยแถลงการของสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยระบุ

ระหว่างภารกิจเยี่ยมชมและเจรจาธุรกิจ

นายดูเบคนี่นอกจากจะเป็นประธานบริหารของบริษัทดังกล่าวแล้ว
ยังเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์เองด้วยนะคะ
ได้พาคณะขึ้นบินแล้วก็เยี่ยมชมโรงงานที่เมืองเปอร์เซ็นต์
โดยได้เชิญนายชนะทิพย์และผู้ประกอบการชาวไทยอีกสามคน
รวมสามคนขึ้นไปทดลองนั่งบนเฮลิคอปเตอร์

นายดูเบคนี่เป็นคนขับค่ะแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ตำรวจสาธารณรัฐเช็กระบุว่าหลังจากเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์
ไม่ได้มีการระเบิดหรือมีการไฟไหม้เกิดขึ้น
รวมถึงไม่มีประชาชนที่อยู่บนพื้นดินได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ